กลับมาในช่วงนี้สดใสกับสองสาวข้างผมโอ้โหรับข่าวนี้เลย
เขาบอกว่าเป็นข่าวที่ผู้สูงวัยทุกคนควรจะฟังเอาไว้ ค่ะ

ใช่ผมก็ต้องฟังเพราะว่าในชีวิตคนเรานะครับ
มันหนีความแก่ไม่พ้นอยู่แล้ว เป็นเรื่องธรรมดา เกิดแก่เจ็บตาย
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของวัยวุฒิเนี่ยยังไงมันก็ต้องเลขเนี่ย

วิ่งขึ้นวิ่งขึ้นวิ่งขึ้น แต่หัวใจต้องสดใสอยู่เสมอ
เด็กลงค่ะ
ประมาณนั้นเอาล่ะไปดูโรงเรียนผู้สูงวัย
แม่เขาสร้างความกระฉับกระเฉงให้กับผู้สูงวัยที่มาโรงเรียนแห่งนี้นะครับ
ให้มีความสดใสซาบซ่านเหมือนชื่อรายการของเราเช้าสดใส
ไปดูลีลาของนักเรียนโรงเรียนนี้กันหน่อยครับ
๖๙ค่ะ
หกสิบเก้าค่ะ
แฟนเก่าๆแฟนเก่าๆ ถึง

หลังเกษียณมาเก้าปีแล้วด้วย

เป็นโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลหนองตำลึงจังหวัดชนบุรี
ก็เปิดเรียนมาร่วมห้าเดือนแล้วล่ะ
นักเรียนที่มีจำนวน สี่สิบเก้า คน
เขาบอกว่าอายุตั้งแต่ ห้าสิบถึงแปดสิบ ปีครับ
ทุกคนใส่ชุดนักเรียนเต็มยดเลยนะ

เท่านั้นไม่พอครับปักชื่อสวมรองเท้าถุงเท้าแบบเด็กนักเรียนนี่แหละ ค่ะ
เริ่มกิจกรรมของวันเนี่ยครับด้วยการเคารพทงชาติเหมือนกันเลย
สวดมนต์แล้วก็เต้นออกกำลังกาย

ไปดูกันหน่อยไหมลีลาการเต้นออกกำลังกายในยามเช้าของนักเรียน

นี่มีออกสเต็ปด้วย
โอ้โหคนนี้นี่ผ้าอะไรครับเนี่ยน้องใบ
คุณป้าไหวไหมคะ

ไปลองฟังเสียงดูหน่อยไหวไม่ไหว
เต้นไปดมไปค่ะ
ยาดมไปอย่าให้พูดอะไรเยอะตอนนี้เลยคุณ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับพอหลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมหน้าเสาธงแล้ว
ได้เวลาเรียนก็มีการสอนทำกระเป๋าถือจากพลาสติกนะครับ
กระถางสวนดอกไม้และน้ำตกแล้วก็การทำไข่เค็มพื้นบ้าน
ก็คือสอนให้ทำอาชีพในเวลาว่าง
ไม่เบื่อไงมีเพื่อนด้วย
นี่แหละมีวิทยากรมาด้วยโดยนายบรรจงรักค่าเกิดอายุ หกสิบเก้า ปี
นักเรียนที่นี่บอกว่ารู้สึกเหมือนอายุน้อยลงไปกว่า สามสิบ ปีเลยทีเดียวนะ
และมีความสุขที่ได้พูดคุยกับเพื่อนรุ่นเดียวกัน
ได้มีการปรึกษากันแล้วก็ได้คุยกันในเรื่องของการปฏิบัติตัวค่ะ
ช่วงอายุตั้งแต่วัยทองจนถึงวัยชรา
ที่สำคัญเขาบอกว่าไม่เหงาเหมือนตอนอยู่บ้านด้วยนะ

ความสุขค่ะ มีความสุขมากเลย ขี่รถผ่านมาเด็กยืนข้างถนน

ไปโรงเรียนเขาบอก ตอนนี้มีความรู้สึกเหมือนอายุเท่าไหร่ แล้วตอนนี้มีเราแต่งชุดแล้วเหมือนมีความรู้สึกยังไงอายุเท่าไหร่ ลดลง กี่ปี หกสิบเก้าค่ะ ก็ ก็ นึกถึงตอนเป็นนักเรียนนะคะ

สนุกจนพูดไม่ออกเลยทีเดียว

เอาล่ะนอกจากกิจกรรมการสอนให้ทำกระเป๋าถือแล้ว

กระถางสวนดอกไม้แล้วก็น้ำตกนั้นเนี่ยนะ
ก็ยังเปิดโอกาสให้กับนักเรียนผู้สูงอายุทั้งหลายเหล่านี้
แสดงความสามารถต่างกันอย่างเต็มที่

นี่ไงย้อนอดีตในวันวาน
เพื่อสร้างความสุขความสนุกสนาน

รับรองว่ามีความสุขกลับบ้าน
ไปแน่นอน ลูกหลานนี่เห็นแล้วใช่
ตะลึงเพราะว่าโอ้โห

หน้าตานี่ลดวัยลงไปเยอะเลย

สปงสปาไปทำศัลยกง

จากข้างในหน้าตาเลยลดวัยลงไปด้วย

ผู้สูงอายุไปอยู่ด้วยกันเขามีความสุขนะคะ